แต่ว่าเรื่องของอีกสถานที่หนึ่งนะคะอันนี้ฝนตกแล้วก็ทำให้สถานการณ์น้ำเนี่ย
สร้างความเดือดร้อนให้อยู่ในคนในพื้นที่นะคะนั่นก็คือน้ำท่วมนั่นเองนะคะ
คุณผู้ชมที่จังหวัดนครราชศรีมาก็ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ย
น้ำจากลำตะคองทะลักเข้าท่วมถึงโรงพยาบาลเดือดร้อนเลยค่ะ
นี่เป็นภาพจากสิงห์บุรีนะคะคุณผู้ชมขอตัดไปดูที่สิงห์บุรีก่อนนะคะ
สิงห์บุรีเนี่ยสถานการณ์น้ำก็คือกระแสน้ำกัดเซาะพนังกั้นน้ำขาดค่ะ
แล้วอย่างที่เห็นเลยมวลน้ำทั้งหลายเนี่ยทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนจำนวนมากเลยทีเดียวนะคะ
พนังกั้นน้ำวัดปราศาสตร์ที่อำเภออินบุรีค่ะก็ทำให้โดนมวลน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาจำนวนมาก
กัดซ้อจนพังทลายนะคะแล้วอย่างที่เห็นเลยค่ะ
กระแสน้ำแรงแบบนี้เลยนะคะทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชน
ตามรายงานข่าวเนี่ยเขาบอกว่าบางจุดเนี่ยน้ำท่วมถึงบ้านชั้นสองอะ
โอ้เนี่ยค่ะจะถึงหลังคาอยู่แล้วนะคะ
ชาวบ้านไม่ทันตั้งตัวเก็บของไม่ทันทรัพย์สินเสียหายเป็นจำนวนมากค่ะ
โรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมานะคะไปดูกันที่นี่บ้างค่ะ
ตรงนี้เนี่ยตั้งอยู่ติดลำตะคองที่ตัวเมืองจังหวัดนครราชศรีมา
ก็เป็นอย่างที่เห็นนะคะตอนนี้ระดับน้ำท่วมสูงกว่าครึ่งเมตร
ไล่ตั้งแต่ถนนด้านนอกถึงในเขตของโรงพยาบาลเลย
เป็นแบบนี้ค่ะ ไปโรงพยาบาลต้องผ่านจุดแบบนี้นะคะ
แล้วก็หน้าแยกไฟแดงหน้าโรงพยาบาลตรงจุดนี้เป็นจุดที่
เป็นพื้นที่ต่ำที่สุดน้ำสูง แปดสิบถึงเก้าสิบ เซนติเมตร
ถ้าเข้าไปข้างในโรงพยาบาลระดับน้ำสูงประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ เซนติเมตร
รถเล็กก็ผ่านเข้าไปไม่ได้เช่นกันนะคะตอนนี้ก็ต้องขอความ
ช่วยเหลือจากทหารกู้ภัยนะคะและป้องกันภัยนะคะ
เอารถบรรทุกขนาดใหญ่มาบริการประชาชนในการขนย้ายนะคะ
เจ้าหน้าที่ให้ความช่วยเหลือเร่งขนย้ายอย่างหนึ่งที่จะต้องย้ายก็คือร่าง
ของผู้ป่วยโควิดที่เสียชีวิตค่ะก็ต้องบอกว่าเนี่ยค่ะ
ขนย้ายก็ทุลักทุเลคือลำพังน้ำท่วมอย่างเดียวเนี่ย
ก็ลำบากอยู่แล้วนะคะหรือการขนย้ายผู้
ผู้เสียชีวิตจากโควิดก็ลำบากอยู่แล้วแต่เป็นสองสถานการณ์ที่
แล้วก็แบกหามข้ามกระสอบทรายที่กั้นน้ำเอาไว้นะคะ
นี่แหละค่ะอยู่ในสภาพที่ทุลักทุเลเลยทีเดียวค่ะ
จุดที่น่าเป็นห่วงอีกจุดหนึ่งก็คือวัดสาลาลอยตรงจุดนี้เป็นวัดเก่าแก่ค่ะ
น้ำในลำตะคองเข้าท่วมในวัดแล้วสูงกว่าสี่สิบเซนนะคะ
แล้วมีแนวโน้มว่าจะเพิ่มสูงขึ้นด้วยค่ะ อ่า
จุดที่เขาห่วงก็คือสถูปบรรจุอัฐิย่าโมเพราะว่าจะเป็นตรงจุดที่ตั้งเนี่ย
ตรงนี้ค่ะตรงนี้จะเป็นแอ่งต่ำวัดต้องขอความช่วยเหลือ
กองทัพภาคสองเอากระสอบทรายมาทำแนวป้องกันองค์สถูปเจดีเอาไว้

แล้วก็ถ้าหากว่าน้ำไม่เพิ่มสูงขึ้นกว่านี้
ก็น่าจะสามารถป้องกันน้ำทะลักเข้าท่วมได้ค่ะ